ใครที่มีโรคประจำตัวแล้วจำเป็นต้องใช้ยาเฉพาะ

รวมถึงอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นร่มหรือว่าเสื้อกันฝนต่างก็ดี
ติดมาเพื่อที่จะได้เป็นการป้องกันตัวเองเบื้องต้นนะคะ
ส่วนทางด้านบรรยากาศณตอนนี้เนี่ยนะคะ
ปรากฏว่ายังมีประชาชนมารอเข้าคิวเป็นจำนวนมากที่ท้องสนามหลวง
ไปติดตามบรรยากาศกันกับคุณเอกพลอุปลพันธ์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากที่นั่นค่ะ เชิญค่ะ บรรยากาศบริเวณท้องสนามหลวงและรอบพระบรมมหาราชวังในช่วงเย็นของวันนี้ ยังคงมีประชาชนเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพของพระบาทสมเด็จ
อย่างต่อเนื่องแม้หลายคนจะต้องรอคิวนานกว่าห้าชั่วโมงครับ โดยบรรยากาศ
ที่ท้องสนามหลวงในช่วงเย็นของวันนี้
ยังคงมีประชาชนจำนวนมากที่เข้าคิว
เพื่อรอกราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
แม้อากาศในวันนี้ค่อนข้างร้อนอบอ้าว

แม้จะใช้เวลารอนานหลายชั่วโมง

เพราะว่าเป็นครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายในชีวิต
ซึ่งทั้งชีวิตของพระองค์ท่านเนี่ยทำเพื่อราศดรมาทั้งชีวิต
ซึ่งไม่มีที่ไหนจะเทียบเทียมได้
จะตอบแทนท่านด้วยทำความดี

แล้วก็มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียว
ขณะที่นายเกษมชัยง้วนจินดา
เจ้าหน้าที่จากหน่วยแพทย์กู้ชีวิตวชิระพยาบาล
ได้ฝากคำแนะนำไปถึงประชาชน

เพื่อป้องกันการเจ็บป่วยระหว่างรอเข้าคิว
โดยเฉพาะผู้สูงอายุและคนที่มีโรคประจำตัว
ควรนำยาติดตัวมาด้วยทุกครั้ง ดูร่างกายให้แข็งแรง ใครยามที่เจ็บป่วยที่กำลังมีโรค
แต่ถ้าคนที่มีโรคประจำตัวแต่ว่าร่างกายเริ่มปกติแล้วก็ควรจะนำยาติดมาด้วย นะฮะก็นำยาติดมาทานยาให้ตรงเวลา แล้วก็ร่างกายที่ขณะที่มาเนี่ยวันที่มาควรจะเตรียมน้ำขวด
แร่หรือว่าอาหารเล็กน้อยติดกระเป๋ามาสักหน่อย แล้วก็ผู้สูงอายุและเด็กเนี่ย

ป้ายแขวนคอเนี่ยเขียนเบอร์ไว้ให้ชัด

สำหรับประชาชนที่ต้องการพักค้างคืน

จะต้องนำบัตรประชาชนแสดงต่อเจ้าหน้าที่

ซึ่งจะมีรถบัตรมารับที่จุดอำนวยการ

และจะมีรถบัตรกลับมาส่งที่จุดอำนวยการ

ภูมิพลอดุลยเดชจนถึงเวลาประมาณ
นาฬิกาครับเอกพลอุประพันธ์
รายงานสดจากท้องสนามหลวง